นี้เนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เคยบอกไปแล้วนะ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาร้องท่านก็จะรับเอาไว้นะคะ

คลัสเตอร์โรงพักเมืองนนท์ โอ้ติดไปเกือบสิบแล้วนะ
ผู้กำกับนักข่าวคุณพ่อของกติกนะคะคุณผู้ชม
มีใครอีกบ้างล่ะนี่มาดูกันหน่อยนะคะ
เอาคุณศิระเจนจาคะก็ติดใช่ไหม ใช่ พาคุณกติกไป
วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาพากติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์

ไปพร้อมกับคุณทนายความอีกคนหนึ่งคุณวิวัฒน์สมบัติหลายนะคะ
จำได้ไหมภาพนี้เนี่ยโอ้โห นักข่าวใช้ว่ากองทัพสื่อ
นี่แทบไม่ได้เดินเองนะเหมือนเป็นการไหลไปไหลไป
เหมือนวันไหลอะค่ะวันไหลบางแสนประมาณนั้นนะคะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะโซเชียลดิทันซิ่ง
ระยะห่างทางสังคมไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่มีเลยนะคะ
ปรากฏว่ามันก็เกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาสิคะ
คลัสเตอร์โรงพักเมืองนนทบุรี
ตอนนี้ติดกันทั่วเลยนะคะสำหรับโควิดสิบเก้า
แล้วปรากฏว่าสองขีดค่ะสองขีดนะคะ
ตอนนี้ทำยังไงล่ะคะก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านพัก
กินยาตามอาการตอนนี้คุณศิราบอกว่าปวดตัวมีไข้
แล้วก็ปวดศีรษะเจ็บคอไอเป็นระยะอ่อนเพลีย
อยากนอนอย่างเดียวนะคะพักผ่อนเยอะนะคะ

คุณพ่อเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลก็ติดเชื้อเหมือนกัน
เมื่อวานนี้เป็นข่าวออกมาเราก็บอกโอ้โห

พี่น้องนักข่าวก็ติดกันไปทั่วเหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณพ่อเกียรติศักดิ์ก็คาดว่านี่แหละ
คงจะมาจากคลัสเตอร์โรงพักเมืองนนทบุรีนี่แหละค่ะ

แล้วก็เข้ารับการรักษาตามอาการแล้วนะคะ
คุณกระติกล่ะจะรอดไหม
คุณกระติกตอนนี้รอผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่นะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงน้องอิสเตอร์นะคะ
เป็นห่วงลูกสาวนะคะ
สรุปแบบนี้คลัสเตอร์โรงพักเมืองนนทบุรี

พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิต

คุณเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลคุณพ่อของคุณกระติก
คุณศิราเจนจาคะพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
นายด้วยกันคุณผู้ชมดูตามกราฟิกหน้าจอเลยนะคะ
สื่อมวลชนตามที่รายงานข่าวของเมื่อวานนะ ครับ
รายค่ะสี่รายตอนนี้ทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการรักษา
แล้วก็การกักตัวแล้วนะคะ
ทีนี้ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่กอง
สาธารณสุขเทศบาลนครนนทบุรีนะคะ
นี่ค่ะต้องลงพื้นที่ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
ทั้งตัวอาคารแล้วก็ห้องต่างโดยเฉพาะห้องสอบปากคำ

หลังจากนี้โรงพักเมืองนนทบุรีบอกว่า
จะมีการเปิดประตูให้เข้าออกทางเดียวเท่านั้น
แล้วสื่อมวลชนก่อนอันนี้จำได้ไหมอยู่ตรงนี้ได้นะ

ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะคะ

ตามมาตรการของสสจจังหวัดนะคะ
ก็ทุกคนที่ติดในคลัสเตอร์นี้รักษาตัวดีนะ

ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรครับ